ไปไหนแล้วครับตำรวจก็ลงพื้นที่เลยนะคะ

ตัวว่าคนร้ายที่ยิงเนี่ยหลบหนีไปไหน
จังหวะหาอยู่วอมาอีกแล้ว
บอกมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัดที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
เอ๊ะจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่าหรือยังไง
ตำรวจก็ไปที่โรงพยาบาลก่อนเลยนะคะ
เป็นโรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะ
ไปถึงปุ๊บนะคะก็เจอนายโฟลกม่วงมหันอายุสามสิบหกปี
ครับเดินแกว่งปืนขนาดเก้ามอมออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลเลยค่ะแล้วก็ส่งเสียงโวยวายเสียงดังเหมือนคนเมาด้วย
อ่า เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงปุ๊บก็เจรจาก่อนเลยนะคะบอกให้วางปืนนี่ตำรวจนะ
เขาก็ยอมวางปืนโดยดีนะคะใช้เวลาพูดคุยอยู่สิบนาที
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวเอาไว้แล้วก็เห็นว่ามีปลอกกระสุนตกอยู่ที่พื้นสองปลอกด้วย
ก็พาตัวในโฟลกคนนี้ไปสอบปากคำที่โรงพัก
ถามพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อนนางสาวบุตรดาวแพรหมอ มันเกิดอะไรกันขึ้น
เธอบอกเธอกำลังตรวจรักษาผู้ป่วยอยู่ในห้องฉุกเฉิน
โฟลกคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์พานายอนุพงศ์นาคทิมวัยสามสิบห้าปีซึ่งเป็นเพื่อน
ได้รับบาดเจ็บมาถูกยิงที่หน้าท้องกระสุนฝังในเนี่ยพามา
เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ก็เลยรีบนำตัวนายอนุพงศ์ผู้บาดเจ็บเข้าไปที่ห้องฉุกเฉิน
เธอกำลังซักประวัติของนายอนุพงศ์อยู่ นายโฟกก็เดินเข้ามาในห้องฉุกเฉินเลย
พูดเสียงดังบอกให้รีบรักษาเพื่อนเขาก่อนเนี่ยเพื่อนเขาโดนยิงมา
ซักประวัติอะไรอยู่ได้รีบรักษาเร็วอืมเธอก็บอกว่าแบบ
ต้องซักประวัติก่อนต้องซักประวัติผู้ป่วยก่อนให้เธอให้ออกไปรอข้างนอก
เท่านั้นแหละค่ะนายโฟลกเนี่ยชักปืนออกมาจากเอวเลยเดินแกว่งไปแกว่งมา
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัดหน้าห้องฉุกเฉินโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
พยาบาลเอ่ยหมอเอ่ยคนไข้ในห้องฉุกเฉินเอ่ย
กระโดดลงจากเตียงหาที่หลบกันแทบไม่ทัน
ทำยังไง คนไข้ก็ ก็คือก็นอนอยู่นอนอยู่แล้วก็ เอาคนไข้บางส่วนย้ายออกไปข้างนอก ทยอยเอาคนไข้ออกก่อน อืมแต่ว่าความจริงการซักประวัติ
ของเจ้าหน้าที่เขาถูกต้องอยู่แล้วนะฮะ

ถ้าคนไข้พอที่จะพูดได้ถามได้นะ
หรือว่าถ้ามีครอบครัวมีญาติมาเนี่ย
แล้วให้การให้ประวัติได้ก็ต้องถามว่า
คุณอายุเท่าไหร่น้ำหนักส่วนสูง
คือมันต้องมีการดูเรื่องของยาของการรักษา
มีประวัติแพ้ยาอะไรไหม

ถ้าจะต้องผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องมีการพูดคุยทางญาติครอบครัวอีก เออมันเป็นเรื่องจำเป็นอะนะคะ ทีนี้ตำรวจก็เลยสอบสวนใช่ไหมนายโฟก รับสารภาพ ครับ อืม

เรื่องราวก็คือว่าก่อนหน้านี้เลยนะคะ
เขามีรุ่นน้องที่เขารักนับถือมาก
หนึ่งว่าเป็นน้องชายเลยครับชื่อว่านายดำอืมนายดำเนี่ยนะคะไปเหยียบเท้า
ของผู้ชายที่ชื่อว่านายต้นลายเป็นคนในวงพนัน

พอเขารู้เรื่องว่า

ก็กลัวว่าน้องจะเป็นอันตราย

รู้จักกับฝ่ายคู่กรณีเป็นอย่างดี
แล้วนายอนุพงศ์ก็เป็นเพื่อนกับเขามานานแล้วด้วย
ก็เลยบอกว่าเคลียร์ให้หน่อยได้ไหม

รู้จักต้นลายรู้จักต้นลายดีเลย

อนุพงศ์ก็ต่อสายโทรหาต้นลาย

ฟังไปฟังมาทำไมเหมือนอนุพงศ์เข้าข้างต้นลายอะ

ควักปืนออกมาไม่ได้จะยิงหรอก

แต่มันดันลั่นลั่นขึ้นมาตั้งสองนัด

ว่าต้องเคลียร์กับต้นลายดี

เข้าหน้าท้องอนุพงศ์เลยค่ะ
ใจเหมือนกันพอเห็นว่าปืนลั่นเข้าหน้าท้องเพื่อนก็เลยรีบพาเพื่อนเนี่ยแหละขี่มอเตอร์ไซค์มาที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ใจหนึ่งก็กลัวเพื่อนตายนะ

พยาบาลซักประวัตินานจังเลย
นานเกินไปกลัวว่าเพื่อนจะเป็นอันตราย

ก็เลยเข้าไปพยายามที่จะเร่งให้

ออกมายิงปืนที่

คือไอ้นานไม่นานเนี่ยก็เป็นที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะ

อะไรยังไงแต่ทำแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะ ค่ะ

พนักงานสอบสวนไม่ปักใจเชื่อนะครับคำให้การเดี๋ยวรอ
สอบปากคำคนเจ็บก่อนที่ถูกยิงเนี่ยนะ

อาการที่เห็นเนี่ยน่าจะดูดกัญชามา
ยังไม่เสรีนะคะตอนนี้

แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนเรื่องของการยิงปืนนะครับ
ตอนนี้คุมตัวไปฝากขังที่ศาลสมุทรปราการแล้ว
ส่วนนายอนุพงศ์ที่ถูกยิงบาดเจ็บ

ได้รับการรักษาอาการปลอดภัยแล้ว

เดี๋ยวก็รอถามกันอีกทีนึงว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่
พยาบาลบอกตอนที่เอาปืนนายโฟลกเอาปืนแกว่ง
อยู่ในห้องฉุกเฉินแล้วลั่นไป
นายอนุพงศ์ที่เป็นผู้บาดเจ็บก็กระโดดลงจากเตียงด้วยเหมือนกันนะ
ขนาดเจ็บเจ็บนะ โอ้โหกระโดดลงมาเลยกลัวหลบไม่ทัน